เขา ในจ้างเขามาบอกครับ ว่าตำรวจเขาจะเอาผมเข้า คุกนะครับ ว่า จ้ะ
ก็เลยเขาก็บอกว่าเขา พูดกับตำรวจแล้วนะครับว่าจะไม่ให้เอาผิดผมนะครับ
แล้วคุณบอลได้ถามนายจ้างไหมเอาเรื่องอะไรทำไมผมจะโดนอย่างนี้ค่ะ

ตั้งแต่เกิดเหตุก็ไม่ได้พูดอะไรกันมากครับ
ก็หลังเกิดเหตุก็ไปทำงานปกติครับ

ทำงานหกโมงเราเกิดเหตุหกโมงเช้าไปโรงพักเที่ยงกลับมาก็ทำงานทำงานกันสามคนนะครับ

แล้วก็ทำถึงประมาณ เที่ยงคืนจะถึงตีหนึ่งก็ มาพักอยู่ปั๊มแล้วก็เขาตื่นเช้าประมาณ
แปดโมงเขาก็ไม่ให้ทำงานอยู่อยุธยาขนเครื่องบินจากอยุธยามาตรงที่เดิมอีกครับ
ที่เล่านี่คือหลังจากเกิดเหตุถูกไหม ก็ทำงานก็ทำงานเหมือนปกติอย่างเงี้ยเหรอก็เหลือกันกี่คนก็ทำแค่นั้นอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับ ครับ ครับ เหลือสามคนครับ เออเดี๋ยวขอบวกมาเรื่องเรื่องของอายุก่อนนะคะคุณผู้ชมคือถ้าเราไล่เรียงอายุเนี่ยนะคะมีหน้า

ก็คือหนึ่งคนที่ได้เคยคุยกับเราทางโทรศัพท์ที่ชื่อกรนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ลองได้ได้ตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะคะลองนับเดือนกัน
นะคะสรุปแล้วก่อนณวันที่เกิดเหตุเมื่อพฤษภาคมที่ผ่าน
มาเนี่ยเขาสิบห้าใช่ไหมคะอายุสิบห้าถูกต้องนะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของ
ติ่งติ่งก็สิบห้าใช่ไหมคะแต่ทีนี้อันนี้เราไล่เฉพาะณจุด
เดือนปลายเดือนมกรา อ่าเพราะฉะนั้นเขาก็จะยังอยู่สิบห้าอายุสิบห้าอยู่อะทีนี้
ของติ่งติ่งเข้าทำงานที่นี่นานยังครับ ตั้งแต่ปีไหนจำได้ไหม นานนะครับ
หกสองครับ หกสองตอนนั้นเข้าตอนเข้าอายุ สิบสี่อ่า สิบสี่ครับ
แล้วก็เริ่มทำงานแบบนี้มาเลยเหรอ คือคือถ้าเราเราดูจากตารางงานก็คือ ครับ
อาจจะเช้ามากจนถึงดึกมากอย่างเงี้ยก็คือหนูติ่งก็ทำอย่างนี้มาตั้งแต่
อายุสิบสี่ตั้งแต่เข้าที่ทำงานแรกแรกอะเหรออ่าส่วนหลานคุณป้าเข้าไปทำกับเขากี่ ครับ
กี่เดือนแล้วคะ ตั้งแต่ปีหกสองเขาเคยไปทำแล้วครั้งหนึ่งประมาณ
ห้าหกเดือนนี่แหละอ่าแล้วพอปลายเดือนธันวาเขากลับมาบ้านอ่า
เขาบอกว่าเขาจะมาบ้านปีใหม่แล้วคราวนี้เขาก็จะกลับไปทำงานอีก
ก็เลยบอกเขาว่าอย่าเพิ่งไปเลยลูกเดี๋ยวค่อยไปจุดจีนแล้วค่อยไป
บอกเขาอย่างเงี้ยแล้วพอหลังจุดจีนเสร็จก็มีเพื่อนที่บ้านอะ
มาอยู่ที่ทำงานกับนายจ้างอะนะมาแล้วก็แล้วเขาว่าเฮ้ย
มึงมีเพื่อนมีลูกน้องไหมเอามาหน่อยเดี๋ยวเหมารถมากูจ่ายค่ารถให้
เขาว่าอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็ไปหาเด็กที่บ้านอะมาทำเด็กที่บ้านอะ
ทำกันหลายคนแต่เขาหนีออกไปแล้วก็มีอืมแล้วนายจ้างแล้วหลานอะ
เลยบอกว่านายจ้างน่ะไม่ได้จ่ายตังค์ผมนะแม่เขาว่าอย่างนี้
เขาเรียกหนูแม่เนอะเขาบอกว่านายจ้างน่ะไม่ได้จ่ายตังค์ผมนะแม่
เขาค้างตังค์ผมอยู่เลยเขาว่าอย่างเงี้ยแล้วเขาก็กลับไปทำอีก
แล้วคราวนี้ก็เลยโทรไปถามเขาว่าอ้าวนายจ้างน่ะให้ตังค์หนูยังลูก
เขาไม่ให้หนูเลยแม่เอาแล้วทำไมหนูไม่ถามเอาล่ะ
บอกไม่กล้าเขาบอกไม่กล้าถามเอา เออเท่าที่ฟังมาเนี่ย
คือนายจ้างดุเหรอคะ เป็นคนดุใช่ไหมคะคือโทษนะคะดุ ครับ
คือที่บอกว่าดุเนี่ยเขาดุแค่เหมือนกับเขาเสียงดังหรือ
โทษนะคะเขาด่าเลยหรือไง ด่าเลยเขาจะใช้แบบเหมือนพวกผมเป็นทหารเขาจะใช้กฎทหารด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อย่างเงี้ยครับ แล้วมีเขาทำร้ายร่างกายไหม
เวลาให้กินข้าวใช่ไหม ไม่มีครับ ไม่เป็นเวลาครับ แล้วแรงที่ไหนทำงานกันคะงานมันหนักนะ ก็ต้องอดทนนะครับ
ติ่งก่อนติ่งตอนทำงานปีแรก ได้เป็นรายวันใช่ไหมลูก
ครับ วันละห้าร้อยครับ อ่าได้วันเท่าไหร่ครับ วันละห้าร้อย
จ่ายตรงครบ อ่าไม่มีปัญหานะ อ่า ครับ ไม่มีปัญหา
กระทั่งมาถึงณปัจจุบันนี้ก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องค่าจ้างใช่ไหม
มีครับพอทำอยู่นั่นก็ได้เดือนหนึ่งกว่าเนี่ย
เขาก็จ่ายทุกวันครับพอหลังจากเดือนนั้นมาเขาก็ไม่จ่ายมา
สามเดือนครับ ไม่จ่ายหรือจ่ายไม่ครบ จ่ายไม่ครบครับ
จ่ายเป็นเศษวันครับวันละร้อยอย่างนี้วันละห้าสิบบาทก็ยังมีครับ
แล้วที่ค้างนายจ้างบอกไหมว่าจะจ่ายวันไหน ไม่บอกครับ
แล้วนี่ค้างมานานยังครับ สักกี่เดือนละ นานครับ ได้สามเดือนครับ
แล้วเรากินพอเหรอ เขากินอยู่ที่นั่นนะครับ อ๋อกินอยู่ที่นั่น
แต่ว่าเขาก็ให้ให้เป็นเงินรายวันแต่ที่เราได้ไม่ครบครบ
แค่เดือนแรก คุณบอลมีปัญหาเรื่องค่าจ้างไหมคะ? ครับ
ก็มีครับมีเหมือนกันนะครับคือว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
แต่พอดีผมเข้ามาทีหลังผมก็เลยค้างน้อยกว่าต้า
ที่บอกว่าไม่ได้ไม่ได้เหมือนกันเนี่ยคือนายจ้างบอกไหมว่าทำไมถึงไม่ได้หรือได้ไม่ครบบอกไหมคะ

มีจ้ะตอนที่เขาทำครั้งแรกน่ะเขาก็บอกว่าค้างค้างเขาอยู่พันแปดเขาว่าอย่างนี้

ทุกคนในบริษัทนั้นก็เป็นเหมือนกันหมดทุกคนเลยครับ
แล้วหลานที่ออกไปแล้วนะเขาก็มีค้างตังค์เขาอยู่
ที่ว่าเขามาทำแล้วเขาออกไปก็มีคนที่บ้านอะ